ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่อยากให้ดำเนินการกันหน่อยค่ะ
สำหรับกรณีที่มีคลิปออกมาว่าเป็นน้ำสีดำเหมือนน้ำเสียเลยเนี่ย
ไหลลงไปในทะเลหาดจอมเทียนคุณผู้ชม
คือหลายคนเขาก็ร้องเรียนกันว่าโอ้โหนี่ปล่อยน้ำเสียลงทะเลเหรอ
อะดู ดำเหมือนน้ำมันหกอะค่ะ มันดำเกินไปนะฮะ
ดำอะไรขนาดนี้ น้ำเสียสีดำไหลทะลักออกจากประตูระบายน้ำลงไปในทะเลนะคะ
เขาระบุจุดเอาไว้ว่าจุดนี้คือท่อระบายน้ำเสียในซอยนาจอมเทียนแปด
ในตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีพอคลิปแชร์ต่อกันเยอะเข้าเยอะเข้า
คนก็ถามเลยว่ามันมาจากไหนแล้วมันมาได้ยังไง
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ประตูท่อส่งน้ำในซอยนาจอมเทียนแปดนี่แหละ
ก็ไปเจอตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาซ้ำซาก
มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วเรียกกันว่าปัญหาน้ำค้างท่อ
มักจะทะลักแล้วก็ไหลออกมาจากประตูระบายน้ำแบบนี้ตลอดเลย
แล้วก็ไม่ใช่แค่ประตูแปดประตูเดียวนะคะ มาทั้งหมด สิบสอง ประตูเนี่ยไหลออกมาแบบนี้หมดเลย
หนึ่งในนั้นก็คือประตูระบายน้ำต้นหาดพื้นที่หมู่หนึ่งที่เป็นที่รุ่มต่ำ
เป็นหนึ่งในสามประตูระบายน้ำที่มีความเสี่ยงอาจเกิดปัญหาน้ำเสียทะลักออกมาได้
ในหนึ่งปีจะมีสักสองครั้งค่ะระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม
ซึ่งเวลาเกิดปัญหาเนี่ยโอ้ยน้ำมันส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วพื้นที่เลย
นักท่องเที่ยวมาเห็นก็อาจจะตกใจได้แล้วก็เป็นกระแสข่าวในโลกโซเชียล
หลายคนที่มองว่าน้ำเสียจากโรงแรมหรือเปล่าชาวบ้านบอกก็อาจจะเป็นไปได้นะ
แต่ว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยมากกว่า ทีนี้เราไปถามนายกเทศมนตรีตำบลนาจอมเทียนค่ะ
ท่านก็บอกว่าการก่อสร้างประตูระบายน้ำทั้งสิบสองประตูในพื้นที่เนี่ย
ก็เพื่อรองรับภาวะน้ำล้นท่อหรือว่าวิกฤตน้ำท่วมบ้านเรือน
เดิมทีมีแนวทางจะใช้ สิบสอง ประตูระบายน้ำส่งน้ำเสียในทุกหมู่บ้านไปที่บ่อบำบัดของเทศบาลเมืองพัทยา
แต่ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการเจรจายังไม่ได้เริ่ม
แล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้ส่งน้ำเสียนี้ไปบ่อบำบัดของตำบลนาจอมเทียนด้วย
แต่ก็อยู่ระหว่างการรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และติดปัญหาที่ประชาชนบางส่วนเนี่ย
ยังไม่เข้าใจเรื่องการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียซึ่งมีงบก่อสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
เท่ากับว่าแผนที่วางไว้ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะยังสร้างไม่ได้เลย
ตอนนี้ตำบลนาจอมเทียนยังไม่มีบ่อบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะ น้ำเสียจากทุกหมู่บ้านก็เลยไหลวนสะสมเป็นน้ำค้างท่อ
พอน้ำล้นทีก็ไหลทะลักออกมาทีแบบนี้ค่ะ สำหรับแนวทางการแก้ไขหลังเกิดเหตุนี้นะคะ
ทางเทศบาลก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ล้างท่อระบายน้ำแล้วก็ใช้รถสูบน้ำเสีย ออกจากจุดนั้นแล้ว
ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนค่ะและกำหนดมาตรการตรวจระดับน้ำเสียในประตูระบายน้ำ
ทั้ง สิบสอง ประตูทุกๆ สิบห้า วันด้วย ป้องกันไม่ให้มีน้ำเสียค้างท่อซ้ำอีก
แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำทะเลไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หกชลบุรีด้วยว่า
น้ำเสียที่กระจายอยู่ในทะเลเนี่ยมีผลอันตรายต่อผู้ที่ลงเล่นน้ำในระยะนี้หรือเปล่า
ก็จะได้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ มันก็มีผลนะ
มันสกปรกอะแล้วคนก็ลงเล่นน้ำอะเออ
คนก็ลงเล่นน้ำกันเยอะแยะมากมายนะมีทั้งน้ำเสียแล้วก็มีทั้งน้ำท่วมนะ
พัทยานาจอมเทียนเนี่ยนะครับก็ต้องยกเครื่องกันทำให้มันดีแล้วกันนะครับ